คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ยังไม่มีแพลนไปไหน
คุณผู้ชมลองพาลูกหลานไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ
ไปเรียนรู้ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมไทย

ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ห้องจัดแสดงนิทรรศการถอดรหัสไทย รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เราเห็นแล้วคุ้นตาในชีวิตประจำวัน ทั้งเครื่องปรุง ถุงหิ้วกาแฟผูกหนังยาง รวมไปถึงคุณเอิบทรัพย์หุ่น
สะท้อนบุคลิกภาพความเป็นคนไทยช่างประดิษฐ์เพื่อการดำ
อกจากนี้ยังมีห้องไทยตั้งแต่เกิด

และสิ่งที่แสดงความเป็นไทยเก้ายุคสมัย
เสียงบรรยายพร้อมกราฟิกครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งก็ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมาประยุกต์ใช้

ได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างที่เข้าชมห้องจัดแสดงต่างๆนะคะ

เพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของอาหารไทยแต่ละจาน
เทคโนโลยีที่นำมาจัดแสดงในนิทัศกาลถอดรหัสไทย

พฤติกรรมการบริโภคสื่อของประชาชน
ผู้เข้าชมสามารถเล่นกับสื่อที่จะแสดง
ได้ทราบเรื่องราวความเป็นไทยในมิติต่าง
ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมประเพณีต่าง

ทำให้อยากติดตามเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบ

ซึ่งนิทัศกาลนี้นะคะยังสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาที่นำเสนอ
ตามประเด็นทางสังคมใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เรียกได้ว่าเป็นนิทัศกาลถาวรแบบไม่ถาวรค่ะ

ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเราไปใหม่ไวมากนะครับ
ความสนใจของผู้ชมก็ไวมากเทคโนโลยีก็ไวมาก
แต่ความไวเหล่านั้นเองจะเป็นอุปสรรคต่อนิทรศการ
หรือมิวเซียมที่ไม่รู้จักปรับตัว
เราทำนิทรศการชุดนี้เพื่อที่จะให้
นิทรศการที่เราเรียกว่าถาวรคืออยู่ระยะยาว
ประมาณสักห้าปีแปดปีเองเนี่ยเป็นไม่ถาวรคือ

สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ได้อย่างสม่ำเสมอ
ผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ
หรือมิวเซียมสยามยังบอกอีกว่า

เมื่อรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยสร้างเสร็จ
จะเกิดความเชื่อมโยงกับพิพิธภัณฑ์

ยังร่วมมือกับรถไฟฟ้ามหานคร

ข้อมูลประวัติศาสตร์โบราณวัตถุต่าง

และตั้งเป้ายอดผู้เข้าชมนิทัศกาล

ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน